เวลาผู้หญิงช้อปปิ้งเนี่ยเขาใช้เวลากันไม่นานหรอก
น่าจะประมาณสักชาติเศษๆก็เสร็จแล้วมั้ง
มันจึงเกิดเป็นฉากผู้ชายรอจนเพลีย
พี่คนนี้ยืนนานจนต้องนั่งยองๆกันเลย
พี่คนนี้เซลฟี่ รอจนไม่รู้จะถ่ายมุมไหนแล้วเนี่ย
แชมป์แล้วมั้งเห็นภาพแบบนี้มันก็นึกสงสัย
ว่าทำไมทำไมต้องให้ผู้ชายรอ
ที่ต้องให้รอเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปที่อื่นพร้อมกันค่ะ

ใช้เวลาช้อปปิ้งด้วยกันวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย

แต่ก็อยากให้แฟนอะช่วยเสนอความคิดเห็นอันไหนดี
แฟนเป็นเหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่งก็ให้มันมากับเราเนี่ยแหละ
ตังค์ไม่พออะก็ต้องแบบมีป๋าหน่อยอะเนาะ
เขาจะได้มีส่วนร่วมความสุขของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
เชื่อว่าผู้ชายที่ต้องรอก็น่าจะมีอะไรอยากจะบอกบ้าง
แทนอารมณ์ตอนรอมาให้หนุ่มๆเลือก
เพื่อบอกแทนความในใจ ไปดูว่าหนุ่มๆแต่ละคนเขาเลือกหน้าไหนกัน
ผมชอบให้แฟนซื้อของนานๆครับ เงินผมก็ออกให้มัน
ไม่บอกดีๆบอกดีๆจะได้แบบใช้เวลาน้อยกว่านี้

เดี๋ยวเรานั่งสมาธิรอนะ พุทโธธัมโม สังโฆ

กูว่าไงล่ะกูรอมึงมาจนแบตโทรศัพท์หมดแล้ว
มึงปล่อยกูไปทำอย่างอื่นเถอะกูขอร้อง
แหมรอเขานิดหน่อยไม่ได้เลยเนาะ
กูรอมึงจนหน้าเหี่ยวแล้ว เมื่อไหร่มึงจะซื้อเสร็จ
ถ้าถามว่ากูเบื่อ ไหม ลองดูหน้ากูสิ เกี่ยวเหรอ
มึงเข้าไปเป็นชั่วโมง มึงออกมามึงได้ลิปสติกแท่งเดียว

หงุดหงิดอะอะไรนักหนาเนี่ยโคตรนานเลยอะ
มาดูกันชัดๆว่าผู้ชายส่วนใหญ่เขาเลือกหน้าไหนกัน
ซื้อของนานเหรอ ไม่เป็นไรเราเข้าใจว่าเธออยากสวย

พุทโธธัมโมสังโฆโอสงบ
แล้วคุณล่ะ เวลารอแฟนอยากบอกอะไร